โอ้โหคนที่เห็นคลิปก็บอกโอ้โหทำไมใหญ่ครับถนน

ให้ไปดูคลิปก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวมาไล่เลียงมาอธิบายให้ฟังกันนะฮะ เขาก็ห้ามรับ ในนิคมก็ห้ามรับ คุณต้องเข้าใจผมมั่งสิ มันมีป้ายตรงไหนว่าห้ามรับ ฮะ คุณไปถามในนิคมไหม เขาเดือดร้อนเขาจะไปโรงพยาบาลแล้ว
นี่แหละครับคลิปนี้เจ๊ม้อยวีพลัส
นำมาโพสต์เอาไว้พร้อมเล่าเรื่องราวนะครับ
บอกว่าผู้โดยสารจะรีบไปโรงพยาบาลเพราะแม่ป่วย
ผู้โดยสารอยู่ที่รถแท็กซี่ใช่ไหม
แต่ทีนี้เจอพี่วินมาจอดขวางไม่ให้ไป
แล้วบังคับให้ผู้โดยสารลงจากรถ

โดยอ้างว่าในนิคมมีกฎห้ามแท็กซี่เข้ามารับผู้โดยสาร
ในนิคมมีกฎแบบนี้ด้วยหรือนะฮะ
ด้านคนขับแท็กซี่ก็เปิดเผยว่า
ผมไปส่งผู้โดยสารหน้าบริษัทแห่งหนึ่ง
น้องผู้โดยสารในรถได้เรียกรถของผม
ให้ไปส่งที่โรงพยาบาลต่อเพราะแม่ป่วย
พอมาถึงปากซอยวินก็ตามมาปาดหน้าและบอกให้ลง
จากนั้นก็มีการต่อว่าผู้โดยสาร
จึงให้ ตนรีบถอยรถเพื่อจะขับออกมาในที่สุดนะฮะ

คือมีคนถามมากมายนะว่าในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ย
เขาไม่ให้แท็กซี่เข้าเหรอไม่ให้แท็กซี่เข้ารับผู้โดยสารเหรอ

ถ้าเขาต้องการนั่งแท็กซี่นั่งรถยนต์ล่ะจะทำยังไงนะครับ

ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่นิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน
ที่ตำบลคลองจิกอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยานะฮะ
เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมหรือว่าคนที่ดูจากคลิปเนี่ย
ก็จะสงสัยอยู่ค้างคาใจนะเราก็เลยตรวจสอบให้
แล้วก็ไปเจอกับพันธ์ตำรวจโทกิติธรสัญญรื่นสารวัตรป้องกันและปราบปราม
ซึ่งเป็นหัวหน้าควบคุมการจราจร
ท่านก็คงเห็นคลิปนี้แล้วก็เลยลงพื้นที่ในการตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ไปพบกับนายประพันธ์รื่นนามอายุห้าสิบเจ็ดปี
คนขับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเบอร์สิบเก้าที่อยู่ในคลิปนี่แหละครับ
โดยบอกว่าทางตำรวจนะก็พูดคุยกับพี่วินเขา
บอกว่าเรื่องของการพูดจาข่มขู่มันไม่ถูกต้อง

แล้วก็ผู้ที่ถูกกระทำสามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้นะครับ
ส่วนกรณีที่ไม่ให้รถแท็กซี่เขาเข้าไปรับผู้โดยสารภายในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ย
เป็นข้อตกลงที่ตำรวจก็ไม่สามารถไปจัดการได้คุณ

ผู้สิทธิ์ข่าวก็ได้พูดคุยเพิ่มเติมกับพี่วินคนนี้นะครับ
พี่วินก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงวันพุธตอนเย็น
ขณะนั้นรถแท็กซี่คันที่มีปัญหาเนี่ย
ได้เข้ามาส่งผู้โดยสารภายในนิคมบางปะอินตึกสี่
จากนั้นก็วิ่งรถเปล่าออกมาถึงบริเวณหน้าตึกสอง
แล้วก็มีผู้โดยสารโบกให้รถแท็กซี่คันดังกล่าวรับไป
ตัวพี่วินเองก็มองว่าเป็นการรับผู้โดยสารตัดหน้าแหละ

เพราะว่ามันห่างจากวินตรงนี้แค่สิบเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ตัวของพี่วินมอเตอร์ไซค์คือนายประพันธ์เนี่ย

แล้วพยายามอธิบายเหตุผลว่าภายในนิคมอุตสาหกรรมนี้
มันมีกฎมีระเบียบอย่างไร
แต่สุดท้ายก็กลายเป็นการถกเถียงกัน
ตามที่ปรากฏในคลิปนะครับ
มอเตอร์ไซค์บอกว่าแม้ผู้โดยสารจะมีสิทธิ์ในการเลือกใช้บริการ
แต่ก็มองว่าเพื่อนร่วมอาชีพขับรถรับจ้างเหมือนกัน

ก็ไม่ควรจะเอาเปรียบซึ่งกันและกัน

ก็คงจะเข้ามารับผู้โดยสารภายในนิคมกันหมดเลย

ระหว่างคนขับแท็กซี่กับวินมอเตอร์ไซค์
เป็นการแบ่งพื้นที่ทำมาหากินก็เท่านั้นเองนะครับ

สำนักงานนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนะครับ

อยากรู้มันมีข้อตกลงอะไรแบบนี้มาหรือเปล่านะครับ
พอสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมก็บอกว่า
วินดังกล่าวมีมากกว่ามีมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว

แค่จัดจุดไว้ให้เขาเป็นจุดบริการเท่านั้น
นิคมเองไม่มีนโยบายว่าห้ามไม่ให้รถแท็กซี่

หรือว่าเข้ามาส่งผู้โดยสารภายในนิคมอุตสาหกรรม
หรือมันอาจจะเป็นข้อตกลงระหว่างวินกับแท็กซี่อะไรเขาเองหรือเปล่า
เป็นการตกลงนอกนิคมอะไรอย่างนี้นะฮะ
ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎระเบียบของนิคม
อันนี้ทางนิคมก็ไม่รับทราบเลยนะ

หลังจากนี้อาจจะต้องมีการเข้าไปจัดระบบระเบียบเนาะคุณนะ
นิคมเองก็ต้องมีการคุยกับวิน

เพราะจริงๆเราก็ต้องเข้าใจผู้โดยสาร ผู้โดยสารบางท่านไม่สะดวกนั่งรถจักรยานยนต์ ผู้ โดยสารบางท่านก็อยากนั่งแท็กซี่ ใช่ อืม คือบางคนเข้าข้าวของพะรุงพะรัง อ้าว ก็อยากนั่งแบบ เออ จะได้มีรถ วางของใช่ เออ ฝน ตกเนี่ยเอามา ส่งในนิคมไม่ได้เหรออะไรเงี้ยนะฮะทางนิคมต้องดูแลเรื่องนี้นะครับ ค่ะ